ที่อุดรธานีคุณลุงเก็บของเก่า
ก็ปั่นจักรยานซื้อรับซื้อของเก่าอยู่แถวนี้แถวนี้แถวนี้

หน้าวัดป่าเวลุวนารามอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีบ่ายสอง ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
ที่เกิดเหตุพบร่างของผู้ชายคนนี้ครับถูกล้อหลังฝั่งซ้ายของรถบรรทุกพ่วง
ทะเบียนขอนแก่นทับช่วงบนของร่างกายนะครับหน้าอกยุบคอหัก
เอาเอาสภาพเท่านี้ก็พอนะเท่านี้ก็สยดสยองพอแล้ว
ใกล้กันพบรถจักรยานสภาพเก่าเก่าล้มตะแคงอยู่พังเสียหาย
จากการตรวจสอบในตัวผู้ตายครับไม่พบเอกสารประจำตัว
แต่คุณลุงเก็บของเก่าในตัวมีห่อถุงพลาสติกในนั้นมีเงิน
ดอมคิดว่าน้ำแข็งคิดว่าสักเท่าไหร่ เนี่ย โอ้ มัดมัดแบบนี้ หมื่นนึงอะ เหรอแสนไหม โอ้ ห้าหมื่นสาม ห้าหมื่นสามพันเก้า

โอ้นี่นี่นี่สอบสวนทราบว่าผู้ตายนะครับเป็นคนเก็บของเก่านะ
ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแรงปั่นจักรยานเก็บของเก่าแถวนี้นะนะครับ
ระแวกจุดเกิดเหตุนี่แหละก่อนเกิดเหตุนะครับก็ปั่นจักรยานอยู่เลนซ้ายสุด
ท่าไหนไม่รู้ท่านเสียหลักล้มล้มลงบนถนนแล้วตัวมันมันมันแหม่
กระเด็นเข้าไปที่เลนขวาจังหวะนั้นรถพ่วงมาห่อมาเต็มที่เลยดอม
กระทืบเบรกปั๊บปั๊บปั๊บตัวหัวพ้นตัวท้ายตัวพ่วงไม่พ้น
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะทับร่างผู้ตายอย่างจังฮะ
หลังเกิดเหตุคนขับรถพ่วงคือนายอดีศร อุปละมงคลอายุ สี่สิบสอง ปี
ถ้าตามท้องเรื่องที่อื่นต้องหนีแต่นี่เขาไม่หนี
เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงพยายามหลบแล้ว
เดี๋ยวตำรวจจะสอบปากคำคนขับรถพ่วงต่อไปนะฮะ
พนักงานสอบสวนสพนสูงนะครับเก็บรักษาไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวจะมอบศพนะนะครับ
เก็บไว้ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

ถ้าญาติมาก็คงจะมอบเงินไปให้แล้ว

แล้วรับศพท่านไปประกอบพิธีศาสนาด้วยนะ
ไม่ใช่มารับไปแต่เงินนะโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีครับ